คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
ประเด็นคือทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตามภาพ
เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ มาจนถึงตอนนี้เนี่ย ครับ
คดีมันยังไม่คืบหน้าเลยนะคะเป็นคนขับรถเก๋ง
พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์เห็นไหมคะแล้วทับแล้วลากเขาไป
ลากไปยังไม่พอ คนขับรถเก๋งลงมากระทืบ
แล้วเอาก้อนหินพยายามจะทุบหัวด้วยนะคะ แต่ยังดีที่เขาหลบทัน
แล้วก็มีคนมาช่วยเอาไว้ได้ เนี่ยค่ะตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้ว ครับ
สามแยกบ้านห้วยซุงหมู่สี่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธ
ผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้ที่สพหันคา
ล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะตามเรื่องให้
ไปคุยกับผู้เสียหายเลยค่ะนายคเชนดีกล่อมอายุสี่สิบสอง
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตน้องเขยชื่อว่านายอเนกอายุยี่สิบ

คิดว่าเขากีดกันไม่ให้กลับไปคืนดีกับน้องสาวก็เลยมาดักทำร้าย

ขับรถเก๋งพุ่งชนแล้วลากไปแล้วก็พยายามจะทำร้ายต่อ
คเชนบอกว่าผมเนี่ยนะแขนซ้ายเนี่ยบาดเจ็บเยอะมากเลย
กระดูกนิ้วกลางหักรักษาตัวไปสามหมื่นกว่าบาท
แล้วปัญหาคือทำไมเรื่องทางคดีมันยังไม่คืบหน้า
ไม่มีการออกหมายจับคนร้าย
หลังก่อเหตุ ตัวอดีตน้องเขยคนนี้มาขู่ฆ่าน้องสาวเขาด้วยนะ

ขู่จะมาฆ่าเขาตั้งสี่ห้ารอบ
ขู่ถึงที่บ้านเลยอะค่ะ ทางครอบครัวก็เลยกลัวว่าเอ๊ะ ครับ
แล้วทำไมไม่จับตัวไปทำไมไม่ออกหมายจับ
ทำไมไม่ดำเนินการเรื่องที่เขาโดนชนแล้วก็โดนทำร้าย
กลายเป็นว่าปล่อยให้มาขู่เขาอยู่แบบนี้

พอชนเสร็จปุ๊บมาพอรถลงมาเนี้ยปุ๊บ
ผมลุกลุกขึ้นมา เขาเห็นผมไม่เป็นไรไง
เขาเปิดประตูลงมาปุ๊บเขาลงมากระทืบผมเลย
คือผมผมก็เจ็บผมทำแขนมันเจ็บเงี้ย
ผมจับแขนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เดินเดินเดินเดินเดิน
นอนลงก่อนแล้วก็ ลุกพอลุกขึ้นได้เสร็จปุ๊บ
เขาที่ผมล้มที่ล้มเสร็จปุ๊บเขาเอาหินมาทุบ
จับทุ่มใส่อย่างเงี้ย ทุ่ม
เงี้ย ก็อย่างเงี้ย สองครั้ง กี่ครั้ง กี่ครั้งทุ่มกี่ครั้ง สองครั้งอย่างแรงตรงไหนทุ่มแต่ตรงไหนคะ
ผมหลบทัน เขามาช่วยทัน หลบทัน
แต่ว่าหินทุบเนี่ยไม่โดน สองครั้งนี้ไม่โดน ไม่โดนครับ ไม่โดน

แล้วผมไปรักษาโรงพยาบาลกลับมาแล้วเขาก็ยัง
จะมาฆ่าผมเอาปืนมาขู่หน้าบ้านสี่ห้าครั้ง
โดยตำรวจไม่กลัวฮะ

กูจะเอาให้ตายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะเจอบนถนนไหนก็ตายอะ

ไม่ใช่ไม่ใช่ครับต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
ตัวนายขเชนคนเจ็บบอกว่าตอนนี้อดีตน้องเขย
ติดคุกอยู่ที่เรือนจำจังหวัดอุทัยธานีเพราะว่าเป็นความผิดเรื่องอาวุธปืน
ในพื้นที่สพบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แต่โดนโทษจำคุกแค่หกเดือนแต่คดีของนายขเชนบอกว่า
คดีที่ผมเจ็บเนี่ยมันยังไม่คืบไง ตัวคนที่ก่อเหตุติดคุกอีกคดีหนึ่งอยู่ก็เลยกังวลเรื่องของความปลอดภัยกลัวว่าถ้าพ้นโทษมาจากคดีปืนเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ อดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ อืม
ค่ะเขาก็ให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมนางสาวรุ่งรัตน์ดีกล่อมอายุสามสิบเก้าบอกว่าเธอกับผู้ก่อเหตุเนี่ยคบกันมาเกือบยี่สิบปีแล้วก็หย่ากันนะคะ
นายอเนกก็ไล่เธอออกจากบ้านที่จังหวัดอุทัยธานีให้เธอกับลูกสาวสองคนเนี่ย
กลับมาอยู่บ้านที่ชัยนาฏลูกชายคนโตอยู่บ้านกับพ่อ
ระหว่างนั้นนายอเนกก็จะแวะมาหาลูกสาวที่บ้านชัยนาฏแล้วก็มาหาเรื่องทะเลาะเพราะอยากคืนดีด้วย
แต่การมาง้อขอคืนดีคือมาทะเลาะมาทะเลาะกันตลอดเลยโดยเฉพาะพี่ชายเธอเนี่ยโอ้โหนายอเนกทะเลาะด้วยบ่อยมาก
จนก่อเหตุก็คือตัวอดีตสามีเธอเนี่ยนะคะขับรถพาลูกสาวคนกลางอายุสิบสี่ไปที่บ้านอุทัยธานี
สักพักหนึ่งพี่ชายเธอขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านจะไปร้านค้าแถวบ้าน
จริงแล้วมันคนละเส้นทางกับทางผู้ก่อเหตุเลยนะคะ
คาดว่าตัวผู้ก่อเหตุน่าจะไปดักรอพี่ชายเธอแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
เธอเลยเครียดมากกังวลเรื่องของความปลอดภัยเป็นห่วงลูกด้วยนะคะ
โดยเฉพาะลูกคนโตกับลูกคนกลางที่เครียดและรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
เธอบอกว่ายืนยันแน่นอนไม่กลับไปคบกับอดีตสามีคนนี้แน่
แต่วันนั้นที่เขามาเขามาหาลูกแล้วก็เกิดทะเลาะกัน
พี่เขาก็ไล่ให้ไป ไล่ให้ไปไม่ไม่อยากให้มาวุ่นวาย
เราก็เป็นคนกลางห้ามห้ามแยกกันพอแยกกันออกปุ๊บ
ฝ่ายพ่อของ ฝ่ายนั่นเขาก็ ขับรถออกไป
แล้วเขาก็หันมาเหมือนกับว่ามาขู่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูแป๊บนึง
เขาก็ออกไป พอเห็นพี่ชายออกไปเขาก็รถเก่ง
แล้วก็หันหกหัวกลับมาแล้วก็ตามตูดไปเลยพุ่งชน
เราก็ยืนอยู่ยืนอยู่ตรงหน้าบ้านแหละตรงห้ามพี่อะไรก็เห็น
เห็นรถเก่งมันผ่านหน้าไปก็เราก็เห็นแล้วรู้จำได้
จำได้ว่าเป็นรถนั่นก็เราก็วิ่งออกไปดู
ก็เห็นเขาเสยไปเลยชนไปเลย สงสารลูก
ก็ใช่คนหนึ่งก็พี่ชายคนหนึ่งก็พ่อของลูก
ก็คิดถึงความรู้สึกลูก คนโตกับคนกลาง

คนเล็กอาจจะยังไม่รู้เรื่อง
เราไปถามตำรวจมาให้ค่ะว่าตกลงแล้ว
ความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไงบ้างตำรวจสภหันคาบอกว่า
อเนกข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
บอกว่าไม่ได้ปล่อยให้คดีล่าช้า
ที่ผ่านมาอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ก็ได้หลักฐานครบแล้วก็เตรียมที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับ
คดีก็ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ
แล้วนายอเนกจำคุกอยู่อีกคดีนึงอาจจะต้องยังไง
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องอายัดตัวมาดำเนินคดีของพื้นที่สพหันคาต่อ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ภาพแชท
เป็นข้อความแชทคุยกันนะคะของตัวนายอเนกผู้ก่อเหตุ
ส่งภาพปืน แล้วก็กระสุนมาให้อดีตภรรยาดู ครับ
ส่งปืนมาให้ดูส่งกระสุนมาให้ข่มขู่เขาแบบนี้ค่ะ
นายอเนกบอกว่าเอาไว้ยิงตัวตายถ้าไม่มาวันนี้จะยิงตัวตาย
เหมือนกับขู่ว่าจะฆ่าตัวตายอ่า

ยังไม่เลิกนิสัยเดิมถ้าจะให้กลับไปต้องไม่เห็นของพวกนี้แล้วนะภรรยาบอกแบบนี้อ่า
นี่ค่ะถ้าจะให้กลับไปต้องไม่เห็นของแบบนี้
แต่เธอบอกเธอไม่กลับไปแล้วไม่เอาแล้วไม่กลับไปคบกันแล้วนี่นะคะ แม่
คือกะว่าเดี๋ยวภรรยาจะไปหากลัวว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
แต่ภรรยาบอกถ้าเลิกถ้าไม่เลิกนิสัยเดิมก็ไม่เอาอะ